ในช่วงนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังบทเพลงแจ๊ส

คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล

ร่วมสัมผัสบทเพลงพระราชนิพนธ์อันทรงคุณค่าค่ะ
เพื่อร่วมน้อมรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
สิริราชมูลนิธิบริษัทนวรัฐพัฒนาการ

เพื่อนำเสนอพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรี
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
คีตะกวีที่ประชาชนทั้งโลกยกย่องค่ะ
และถือเป็นการเผยแพร่บทเพลงพระราชนิพนธ์

สร้างความน่าสนใจนะคะในบทเพลงพระราชนิพนธ์
ให้กับคนรุ่นใหม่ได้สืบสารและรักษา
บทเพลงพระราชนิพลอันทรงคุณค่าเอาไว้ค่ะ
โดยมีการรวบรวมเอา สิบเอ็ด บทเพลงพระราชนิพนธ์
ถ่ายทอดผ่าน ยี่สิบ ศิลปินชั้นนำ
ระดับโลกและระดับประเทศนะคะ

ตู่ภพธรไมร่ามณีพัฒนศร
กิตินันชินสำราน ปุ้ยดวงพร
และโก้มิสเตอร์แซ็กซ์แมนค่ะ
เป็นการรวมการสร้างความสุข
สองด้านก็มาเจอกันตรงกลาง

เป็นความสุขของคนที่อยู่ข้างหลังคือไม่ได้ฟังเพลง

คือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยด้อยโอกาสทั้งหลาย

คนศรีราชจะมีความสุขขึ้นเยอะ
ถ้าเราสามารถช่วยคนต่างๆเหล่านี้ได้

จะจัดขึ้นในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
บัตรราคา หนึ่งพัน บาททุกที่นั่งค่ะ

เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง

ก็เตรียมตัวกันให้ดี ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์

ในหลวงรัชกาลที่เก้ากันด้วยค่ะ